คุณผู้ชมครับทางด้านของกระทรวงอุตสาหกรรม
มีการเปิดตัวโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต
โดยกระทรวงอุตสาหกรรมและกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
เป็นโครงการล่าสุดที่จัดขึ้นเพื่อติดอาวุธให้กับเกษตรกรทั่วประเทศไทย
และเพิ่มประสิทธิภาพให้กับสินค้าและการผลิตอย่างเต็มรูปแบบ
หลังสถานการณ์แนวโน้มเศรษฐกิจการเกษตรมีทิศทางที่สดใสสามารถขยายตัวได้ร้อยละ
เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันกับปีที่แล้ว โดยภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้
กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเตรียมลงพื้นที่เพื่อให้คำปรึกษาเชิงลึก
ซึ่งคาดว่าหลังจบโครงการจะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ
ได้มากกว่า สี่ร้อย ล้านบาท
ตอนนี้เรามองภาพในลักษณะของการเป็นห่วงโซ่ มูลค่าทั้งหมด
นะครับคือมองตั้งแต่เกษตรมองตั้งแต่การแปรรูป
และมองเรื่องของการตลาดทีเดียวเพราะเราประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมา
เรามองเห็นว่ามันมีความจำเป็นในเรื่องของคลัสเตอร์จริงที่จะมองเห็น
ไม่งั้นแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมีความรู้ทางด้านเกษตรนะครับ
แต่ไม่มีความรู้ด้านอื่นเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบต่อภาคเกษตรค่อนข้างเยอะ
ในบางปีผลผลิตก็ตกต่ำผลผลิตก็เหลือนะครับบางทีก็ขาดแคลนบ้าง
ซึ่งจะกระทบต่ออุตสาหกรรมในบางส่วน
นอกจากนี้กระทรวงอุตสาหกรรมและกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
หรือยกระดับอุตสาหกรรมเกษตร สี่จุดศูนย์
ประสบความสำเร็จเพื่อมาแบ่งปันประสบการณ์และเผยกลยุทธ์
อุตสาหกรรมแปรรูปกว่า สามร้อย ราย
เพื่อส่งเสริมให้ผู้ประกอบการบริหารจัดการภายในองค์กร
ให้มีการใช้นวัตกรรมใหม่ก้าวทันเทคโนโลยี
และสร้างความเข้มแข็งให้กับธุรกิจ
พร้อมเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ได้อย่างยั่งยืน วัชรพลชัยงามถ่ายภาพ ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน